คุณผู้ชมฮะตอนนี้พอโควิดซาแล้วเนี่ยพวกจังหวัดที่เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยว
ขออนุญาตฟ้องคุณผู้ชมได้ไหมไปเจอกับตัวเอง
บางทีก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่ฉันมาในเมืองหมาหรือหมามาในเมืองมนุษย์
เยอะ เยอะมากจริงเยอะมากเยอะมากจริงค่ะ
แล้วเนี่ยหมามันก็อยู่ริมหาดนักท่องเที่ยวพออยู่ริมหาดเดินไปเดินมา
หมาวิ่งไล่เลยอะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะ
เอาไปดูภาพหน่อยว่ามันจริงหรือเปล่านี่ นั่นไงนั่นไง

น่ากลัวมากแล้วหมาพวกนี้เป็นหมาจรจัดคือไม่ได้รับวัคซีนอะไรหรอก
ครับไม่รู้ฉีดพิษสุนัขบ้าหรือยังนะ

คือบางคนมองว่ามันวิ่งมาเล่นด้วยหรือเปล่า

คือเราไม่สามารถรู้ใจมัน
มาเล่นหรือจะมากัดก็ไม่รู้นะคะ
คือบางตัวมันเล่นนะแต่มันเล่นแรง
มันงับเข้าให้เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเหมือนกัน
คลิปนี้เนี่ยคนที่ถ่ายได้เป็นคนไทยนะครับ
ส่งมาร้องกับสื่อครับแล้วก็ให้ข้อมูลไว้ว่า
ภาพนี้เขาถ่ายไว้ได้ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา สิบแปด มิถุนายน
เขาก็เห็นฝูงหมาจรจัดเนี่ยเกือบสิบตัว
รุมเห่าแล้วพยายามวิ่งไล่กัดนักท่องเที่ยวที่มาเดินเล่นริมหาดครับ
เขาเลยถ่ายไว้เอาล่ะพอไปถามผู้ประกอบการแถวนั้นอยากรู้เป็นแบบนี้หรือเปล่า
ผู้ประกอบการบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้โหเจ้าถิ่นพวกนี้มันคุมมานานแล้ว
คุมพื้นที่มานานแล้ว ขาใหญ่เลยฮะ ขาใหญ่เนี่ย
ก็วิ่งเล่นอยู่แถวชายหาดมานานแล้วมักจะมาหาของกินจากนักท่องเที่ยวครับ
แล้วดูสิคะคนนั้นน่ะใส่กางเกงขาสั้นด้วยถ้าเกิดงับไปที่น่องนะ
คือคนไปเล่นทะเลยังไงก็ขาสั้นอยู่แล้วอะเนาะ เออมันโดน กัดได้ง่ายเลยครับ เนอะ ใช่ ค่ะ
แล้วที่สำคัญมีเด็กโดนกัดมาแล้วด้วยนะ คุณผู้ชมอัน นี้จากปากของผู้ประกอบการแถวนั้นเลย อ่านั่นไง
เด็กเล็กเนี่ยนะโดนมาหลายรายแล้วพอเห็นแบบนี้มันเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยวครับ
เขาก็อยากจะฝากไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะว่าถ้าไปเที่ยวแล้วเห็นสุนัขจรจัดแบบนี้
อย่าเข้าไปเล่นนะหนีให้ห่างดีกว่าครับแล้วเขาก็อยากจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อย่างประสุทธิ์ประจำจังหวัดอะไรแบบนี้มาช่วยดำเนินการหน่อยทำหมันก็ยังดี
มันจะได้ไม่ขยายพันธุ์เพิ่มเติมคือแค่นี้เนี่ย นักท่องเที่ยวก็กลัวแล้วอะ
ฝากด้วยนะครับ ย้อนดูเลยนะปีหกสอง หกสาม หกสี่มา จนถึงปีนี้มีทุกปีฮะโดน กัด ไปนะครับ อ๋อ อืมฮะ ค่ะ